มาต่อกันที่ฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชนบุรีชุดสีน้ำเงินนะคะ
ก็คว้าแชมป์ไปครองค่ะหลังจากเอาชนะโรงเรียนเทศบาล
มุกมนตรีจังหวัดอุดรธานีไปสองประตูต่อศูนย์
ก็ได้ประตูจากพานุพงศ์ทองแม้นาทีที่ ยี่สิบสาม
และมนชัดหงแก้วนาทีที่ ห้าสิบห้า
ก็รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะคะ
ส่วนอันดับที่สามค่ะเป็นของโรงเรียน
โพนิมิตรวิทยาคมจังหวัดนนทบุรีค่ะ